ช่วงนี้พี่น้องชาวไทยครับผมมีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอสุดยอดไม่ใช่เครื่องออกกำลังกาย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

แต่เป็นคุณชนะกับใบตองนี่แหละ
แล้วเราจะนำเสนอเรื่องราวใหม่โดยเฉพาะเรื่องราวของนวัตกรรมชิ้นนี้น่าสนใจมาก
เครื่องทลายหมากปึ้งโอ้โห น่าสนใจ
เท่าผู้แก่ไม่ต้องลำบากขึ้นไปปีนป่ายเก็บแล้วล่ะครับ
เขาไม่เก็บเองต้นมันสูงมาก
นอกเหนือจากการเก็บหมากแล้วนี่ยังเป็นเรื่องราวของทุเรียนต่อด้วย
ต่อไปนี้ไม่ต้องใช้มีดเฉือนแล้วก็เอามือแหวกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องปอกทุเรียนนะครับ
นวัตกรรมใหม่จากน้องมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก

เครื่องปอกเปลือกทุเรียนพันหลงลับแลนี้สามารถปอกเปลือกได้ด้วยความเร็วสูงถึง ยี่สิบสอง ลูกต่อชั่วโมง
โดยเป็นเครื่องต้นแบบที่จะต่อยอดไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ต่อไป
สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เป็นผลงานของภาควิชาวิทยาศาสตร์การเกษตร
คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วม
ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัย
จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ

ใช้เวลาเฉลี่ย สอง นาที สี่สิบห้า วินาทีต่อหนึ่งลูก
โดยเป็นการเปิดผลด้วยเครื่องแล้วแกะด้วยมือ
สามารถปอกเปลือกได้ ยี่สิบสอง ลูกต่อชั่วโมง

หรือเทียบเท่ากับการปอกด้วยมือ แปด ลูกต่อชั่วโมงเลยล่ะค่ะ

มันสามารถที่จะทำการปอกทุเรียนได้
ในเวลาที่สั้นกว่าการที่เราจะใช้มือปอก

อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าทุเรียนมันแก่หรือมันอ่อน
เสร็จแล้วเราก็ต้องมีวิธีการว่าจะต้องปอกแบบไหน

แต่ถ้าเกิดเครื่องตัวนี้มันจะไปถึงตรงจุด
ที่สามารถที่จะแยก ไอ้ตัวภูของทุเรียนออกจากกันได้

เครื่องปอกทุเรียนแบบกึ่งอัตโนมัตินี้

ใช้งานง่ายและราคาไม่แพง จึงเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องแกะทุเรียนใส่กล่องเพื่อจำหน่าย หรือกลุ่มเกษตรกรที่ทำทุเรียนแปรรูป เพื่อช่วยทุ่นแรง
ลดความเมื่อยล้าและยังสะดวกสบายปลอดภัยด้วยล่ะค่ะ
ส่วนอุปกรณ์สำหรับเกี่ยวหมากที่เห็นนี้
นายสักกรินอินพรมอายุ สามสิบเจ็ด ปี
หนุ่มชุมพรเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมา

เหล็กทรงสี่เหลี่ยมหลายขนาดกว่า หนึ่ง เมตร
ประกอบกับลูกรอกมือหมุนสปริง
เชือกไนลอนยาวหลายสิบเมตร
อุปกรณ์ดัดแปลงเกาะยึดลำต้นหมาก
และเขียวสำหรับเกี่ยวทลายหมากที่ทำขึ้นโดยเฉพาะ

ก็จะกลายเป็นกลไกที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ
แล้วเมื่อนำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ไปเกาะยึดกับลำต้นหมาก

เมื่อเครื่องเกี่ยวคลื่นขึ้นไปบนยอดที่มีทลายหมาก
ผู้ใช้ก็จะใช้ดึงเชือกผ่านกลไกที่ประดิษฐ์ขึ้นมา
เพื่อให้ตัดทลายหมากตกลงมาค้างไว้

โดยหมากไม่ตกลงมากระแทกพื้นค่ะ
และยังสามารถบังคับทิศทางในการตัดได้อีกด้วย
หลังใช้เสร็จแล้วก็เพียงหมุนรอกดึงกลับลงมาที่โคนต้นเหมือนเดิม
นายสักกรินเล่าว่าจบการศึกษาแค่ชั้นป หก
ช่วยพ่อทำสวนเกษตรที่คิดสร้างอุปกรณ์เกี่ยวหมากขึ้นมานั้น
เนื่องจากสงสารพ่อเวลาไปเก็บเกี่ยวหมากขายแต่ละครั้ง
ต้องแบกหาบด้านตะขอเขียวซึ่งหนักและยาวกว่า สามสิบ เมตร
เนื่องจากต้นหมักมีความสูงมาก
อีกทั้งการเก็บเกี่ยวแบบเดิมต้องก้มเงย
และต้องใช้แรงมากด้วยในการกระชากตะขอเขียว

เขาจึงคิดค้นอุปกรณ์ชิ้นนี้เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อนั่นเองค่ะ
จุดเด่นคือไม่ว่าสูงแถมไหนได้หมดครับ แล้วก็ความเร็วอะครับความเร็วเราเป็น ตอนนึงไม่ได้สองนาทีครับความสูงประมาณห้าสิบเมตร หลังสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้สำเร็จ
ปรากฏว่ามีชาวสวนหลายคนที่ทราบข่าว
ต่างก็มาสั่งทำเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเขาเองก็คิดราคาไม่แพงไม่ถึงหมื่นบาท
จึงทำให้เขามีรายได้เสริมเพิ่มอีกทางหนึ่งด้วย
และล่าสุดก็ได้ยื่นเรื่องขอจดสิทธิบัตร

สุดยอดเลยคุณชนะเห็นแบบนี้แล้วคุณชนะ
จะอุ่นใจได้จะได้ไม่ต้องปีน

เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ที่ช่วยแล้วในการเก็บหมาก
ลงมาแล้วมันก็แบบมาพร้อมกันเป็นแบบทลาย มันดี
มันดีมันดีสำหรับคนที่ชอบทานมาแต่ผมไม่ทานนะ

เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์กันแล้ว
ก็เจอกันใหม่นะครับในอาทิตย์หน้า
สำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามพวกเรา

ใช่ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาคุยกันวันนี้เยอะมากนะคะ
รวมไปถึงแนะนำสถานที่หรือว่าอะไรอร่อยมาด้วยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดบันทึกภาพการแข่งขัน
รายการวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ไปดูผลงานของสาวซูพรีมชนบุรีอีเทคกันหน่อย
เจอกับสโมสรไต้หวันพาวเวอร์ผลงานเป็นอย่างไรน่าจะทราบกันแล้ว
แต่ว่าไปดูฟอร์มโดยรวมกันหน่อยไปดูบันทึกภาพการแข่งขัน
แล้วก็อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดพรุ่งนี้ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ